มี สามจุดสาม จังหวัดมาให้ได้ดูกันค่ะ ดูเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นก่อน
เพราะว่ารถฟอร์จูเนอร์สีดำคันนี้นี่คือเขาขับมา
เขาหลุดโค้งเขาข้ามเกาะกลางไปแล้วไปเจอกับกระบะที่พุ่งตรงมาค่ะ ครับ
นี่แหละค่ะโอ้โห นี่จับภาพได้นะ
อันนี้เป็นกล้องหน้ารถจังหวะที่ Fortuner ดำนี่มาแล้วก็หลุดข้ามเกาะกลางมามาชนกับ รถขาวคันข้างหน้านะคะโอ้โฮ ครับ
แล้วดูสิไปเกยอยู่ตรงฟุตปาดแบบนั้นนะคะ
โหแล้วกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงเนี่ยเป็นจังหวะที่ฟอร์จูเนอร์เสียหลักพลิกหลายตลบเลย
อันนี้เป็นกล้องหน้ารถใช่ไหม ใช่ใช่ เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็เห็นชัดมาก
นี่อยู่ตรงโค้งวัดอยู่ยาที่ถนนมาลัยแมนอำเภอสุพรรณบุรีอำเภอเมืองสุพรรณบุรีค่ะ
แล้วตอนไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยก็เจอฟอร์จูเนอร์สีดำ
คันนี้ของนายสง่าอายุหกสิบปีเกยทับอยู่กับกระบะอีซูซูสีขาว
ของนางสาวเนธน้ำเงินอายุสี่สิบแปดปี
ขึ้นไปขี่ไปคร่อมอยู่แบบนี้นะ ใช่
ลุงสง่าที่ขับฟอร์จูเนอร์ดำเนี่ยบอกว่าผมมากลับมาจากทำธุระที่วัด
แล้วพอมาถึงตรงนี้มันรถมันสะบัดอะคุมรถไม่อยู่แล้วจริงรถก็เลยเสียหลัก
แต่เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
ตำรวจก็ต้องให้ทั้งสองฝ่ายไปตกลงเรื่องค่าเสียหายกันที่โรงพักต่อ
ดูอีกจุดหนึ่งดูอีกเหตุหนึ่งละกันค่ะ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหกล้องหน้ารถบรรทุกจับภาพได้คุณผู้ชมดูมอเตอร์ไซคันขาวนะ
มอเตอร์ไซคันขาวก็ขับอยู่ดีๆต่างชาติขี่โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นน่ะกับบิ๊กไบค์ของต่างชาติอะ
เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถ่ายรูปเป็นเหตุสังเกตได้

รถบิ๊กไบท์ของต่างชาติถ่ายรูปวิวอยู่คุณบุ๊ค ครับ
แล้วไม่ได้มองว่าไอ้รถคันขาวเขาเตรียมจะยูเทิร์น
เหรอนี่คุณต้องขี่ต้องบิดแล้วคุณมีมือมาถ่ายรูปด้วยเหรอ?
ก็ใช่ไงแล้วตาจะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่ได้อยู่ที่ถ้นนถูกไหม ต้องมามอง โทรศัพท์มาแลวโจ มาแล
สุดท้ายชนนี่ยังดีนะเนี่ยที่รถบรรทุกคันที่ติดกล้องหน้าเนี่ย
ถ้าเกิดเขาเบรกไม่ทันนี่เหยียบซ้ำได้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
โอ้ แล้วเนี่ยล้มก้ลิ้งอย่างน้อยก็เจ็บ แหละ กูว่าแลวจน กูนึกแล
เนี่ยถ่ายรูปเป็นเหตุสังเกตได้ ครับ

อีกเหตุการณ์หนึ่งมอเตอร์ไซค์มาทางตรงแล้วเก๋งตัดหน้าเป็นแบบไหนลองดูนะคะ

คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้นี่ก็เป็นนาทีอุบัติเหตุนะ
นี่คันที่สองนะคันแรกรอดพ้นคันที่สองนี่แหละ
โอ้โหตุ้มเข้าเต็มนะฮะ

ไม่ได้สติเลยอะนี่ตรงสามแยกแหลมสำโรงที่จังหวัดตราด
ส่วนคนขับรถเก๋งคือนายชูชิตวรสิงห์อายุห้าสิบเก้าปีนะคะ
เขาก็ลงมาดูน้องที่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็เอ่อหลังจากนั้นเนี่ย
น้องคือจุกจุกแล้วก็หัวใจวายไม่มีชีพจร
กู้ภัยก็ต้อง ซี พี อาร์ แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ
ซึ่งนายชูชิตที่เป็นคนขับรถเก๋งสีแดงน่ะบอกว่าผม
กำลังจะไปรับลูกจากทัศนศึกษาพอมาถึงตรงเนี้ย
ผมก็ไม่แน่ใจว่าไม่ได้สังเกตไฟหน้ารถของเขา
พอผมเลี้ยวเข้าซอยมันก็เลยชนแบบเต็มแรงอะโอ้โห นี่เป็นรวมอุบัติเหตุให้คุณผู้ชมได้เห็น
แต่เท่าที่มองคุณผู้ชมลองมองอีกทีนะมอเตอร์ไซคันที่สองที่มา
เขาก็มีไฟหน้าถูกไหมเห็นไหมไฟหน้าสว่างเลย
แต่ว่าลุงแกบอกว่ามองไม่เห็นอ๋อเหรอ
เวลาจะเลี้ยวอะไรเข้าซอยอะไรต้องระมัดระวังกันนะครับ ใช่ค่ะ